แต่บ้านข้างเขาชอบทำรถคุณ
ก็เคาะโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอะไรตีหนึ่งตีสองยังไม่นอน
ส่วนบ้านที่เขาอยู่ติดกันคือเขาก็รำคาญแหละ
ออกไปถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
แค่ออกไปถ่ายคลิปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

เอาเลยไม่ลุมด้วยเอาเลยเอาเลยไม่ลุมด้วยต่อยเลย ไม่ลุมด้วยไม่ลุมด้วยกูไม่ลุมด้วยเอาดิต่อยดิ โอ้โห โอ้โหคุณเพื่อนบ้านกันนะ ใช่
แล้วจะอยู่กันยังไงต่อไปอะ ค่ะคือพอขนาดเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมตอนที่อันนี้ตอนเริ่มต้นเลยนะ
คือผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงตัวเดียวใช่ไหม
เขาก็เห็นว่าข้างบ้านโป๊กเป๊กเสียงดังอยู่

นี่กำลังหยิบมือถืออยู่นะแล้วกำลังเปิดอะ
แอปอาจจะไปถ่ายคลิปสักพักนึงค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินออกไปหน้าบ้านแล้วก็ไปถ่ายคลิปบ้านข้าง
ที่เขากำลังทำรถอยู่เสียงดังครับ
แค่จังหวะนั้นเท่านั้นแหละคุณไม่ถึงนาทีอะ
บ้านฝั่งนั้นที่ทำรถอยู่ไม่พอใจโมโห
แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยได้ยินเสียงใช่ไหม
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าไม่ลุมเลยไม่ลุมเลย
ออกมากันกี่คนสองคนแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายคนไปถ่ายคลิปก็ต้องวิ่งเข้าบ้านนะ
บอกว่าพ่อทำงานทุกวันก็หมายถึง
ผู้ชายที่ถอดเสื้อเนี่ยนะคะต้องออกจากบ้านแต่ตีห้า

แต่มีปัญหากับเพื่อนบ้านทำรถตีหนึ่งตีสองเสียงดังพ่อ
ไม่ได้ ใช่ค่ะก็เลยไปร้องกับนิติ นอนกันยังไงนะ
ทีนี้สุดท้ายเนี่ยแจ้งความที่สอนอแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ก็ทำอะไรไม่ได้จนมันเพราะมันไม่มีหลักฐาน
วันที่เกิดเหตุก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ปรากฏว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
นี่ลูกบอกด้วยนะไม่ให้พ่ออยู่บ้านหลังนี้
แล้วกลัวจะโดนทำร้ายต้องพามาอยู่บ้านญาติ ครับ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราไปเจอผู้ชาย
คนที่ออกไปถ่ายคลิปที่โดนทำร้ายนี่แหละชื่อว่านายชัย
ตอนนี้เขามาอยู่บ้านญาติแล้วค่ะอยู่ที่ราชบุรี
แล้วบอกว่าความจริงบ้านหลังนั้นผมอยู่มาห้าปีนะ
ลูกสาวเก็บตังค์ซื้อให้ผมตั้งใจให้ผมอยู่หลังเกษียณ
คือพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตัวผมเองไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านอะไรเลยก่อนหน้านี้
จนมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเขาซื้อรถเก่ามาคันนึง
แล้วก็เอามาซ่อมกลางวันก็ทำกลางคืนก็ทำ
เสาร์อาทิตย์ก็ทำค่ะไปบอกกับเขาแล้ว
เขารับปากว่าจะเปลี่ยนให้แต่มันก็ยังเสียงดังเหมือนเดิม
ที่รับปากจะเปลี่ยนก็คือจะรับปากว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรม

แล้วมาเจอแบบนี้เพื่อนบ้านหลายคนก็อดทนมาตลอดเลยนะ
ส่วนตัวคุณชัยเองเขาพยายามจะหลีกเลี่ยง
เขาพยายามไปบอกกับนิติบุคคลแล้วนะไปคุยกับตำรวจแล้วนะแต่มันไม่
เป็นผลลองฟังเขาเล่าหน่อยละกันค่ะ ผมเคยไปปรึกษายามไงยามบอกว่าสมมติถ้าจะเอาเรื่องเขาอะ ถ้าเห็นเขาทำงานเสียงดังอย่างเงี้ยให้ไปอัดคลิปไว้ ผมก็ไปอัด อัดทีนี้เขาก็ไม่พอใจแล้ว
ก็เลยเถียงอะไรจะไม่อะไรกันแรงหน่อย ทีนี้เขาเอากุญแจเฟี้ยงผม จะเฟี้ยงไม่โดนหรอกติดประตูสักพักหนึ่งก็ พี่ชายกับน้องชายก็ออกมาน้องชาย
เป็นคนยุต่อยมันเลยจัดการมันเลย

ผมจับมือมันได้ผมก็เลยดึงเข้าบ้านไง

นี่แหละค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยจะไปถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานไงครับ
เขาหันมาเห็นเอาก็มามีปากเสียงกัน
ตัวของคุณชัยเองเจ็บที่มือที่แขนที่หน้าที่หัวเข่านะ
แล้วฝั่งนั้นเอาท่อแป๊บมาตีใช่ไหม
จังหวะที่คุณชัยเขาวิ่งเข้าบ้านเขาก็ไปหยิบมีดมาไงคะ
แล้วมันก็เป็นภาพแบบนั้นประตูรั้วพังเลยค่ะ

เนี่ย คุณชัยบอกแบบนี้บ้านนี้ลูกสาวซื้อให้ผมนะ

อยู่ระหว่างเตรียมที่จะดำเนินคดีแต่อ้าว
คือถึงขั้นจะประกาศขายบ้านเลยเหรอคะ

แต่ทีนี้ทางเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
คุณเอกภพเนี่ยนะ คือเขาได้รับคลิปนี้มาจากการที่คนส่งมาร้องเรียนเขาบอกว่าไม่วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลงมาลงพื้นที่จะไปคุยกันนะกับทางคุณชัยเองแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยจะเคลียร์ให้อยู่ด้วยกันให้ได้ครับ
ต้องอยู่ด้วยกันได้สิคุณขายบ้านมันไม่ได้ง่าย ๆ ด้วยอะเออเดี๋ยวรอนะ ทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาจะลงพื้นที่แล้ว นะครับขอบคุณด้วยทางเพจนะฮะ คุณผู้ชมฮะมาใช่ค่ะ